พลเอกประวิตรเองก็สั่งทุกส่วนราชการให้เสริมประสิทธิภาพการทำงานร่วมกับจิตอาสา น้อมนำพระราชกระแสความห่วงใยจากสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ให้ดูแลความปลอดภัยของประชาชนที่เดินทางกลับจากสงกรานนะคะ
ซึ่งยอดสรุป ห้า วันอุบัติเหตุเทศกาลสงกรานต์ค่ะ ตอนนี้อุดรธานียังครองแชมป์อยู่นะคะ
เป็นแชมป์ผู้เสียชีวิตสูงสุดค่ะ
อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาล
สรุปสถิติอุบัติเหตุทางถนนประจำวันที่ สิบห้า เมษายน
ก็ถือว่าเป็นวันที่ห้าของเจ็ดวันอันตรายในการรณรงค์ขับรถมีน้ำใจ

มีอุบัติเหตุเกิดขึ้น สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ครั้ง
เสียชีวิตห้าสิบสี่ศพบาดเจ็บสี่ร้อยเก้าสิบสี่รายค่ะ
ถ้ารวมห้าวันตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดจนถึงสิบห้าเมษายนเนี่ยนะคะ
เกิดอุบัติเหตุไปแล้วทั้งหมด สองพันเจ็ดร้อยสอง ครั้ง
เสียชีวิตไปแล้วสองร้อยเก้าสิบเจ็ดศพค่ะ
บาดเจ็บ สองพันแปดร้อยเจ็ด ราย
ซึ่งจังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุสะสมสูงสุด
อยู่ที่เชียงใหม่นะคะหนึ่งร้อยสี่ครั้ง
จังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสะสมสูงสุดคืออุดรธานี สิบสี่ ศพค่ะ
และจังหวัดที่มีผู้บาดเจ็บสะสมสูงสุดก็คือเชียงใหม่ หนึ่งร้อยสี่ คน
ส่วนจังหวัดที่ไม่มีผู้เสียชีวิตเลยนะคะมีแปดจังหวัดด้วยกัน
สำหรับสาเหตุหลักของการเกิดอุบัติเหตุ
ยังคงเป็นเมาแล้วขับขับรถเร็ว
และยานพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุหลักยังคงเป็นรถจักรยานยนต์ค่ะ
ส่วนมาตรการดื่มไม่ขับจับยึดรถนะคะพบผู้กระทำผิด
รถจักรยานยนต์ สี่หมื่นห้าพันห้าร้อยแปด ครั้ง
เจ้าหน้าที่ยึดไว้แล้ว หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบหก คันค่ะ
รถโดยสารสาธารณะและรถยนต์ส่วนบุคคล สี่หมื่นสองพันหกร้อยเก้าสิบหก ครั้ง
แล้วก็ยึดรถยนต์มาสี่ร้อยห้าสิบเจ็ดคัน
รวมห้าวันเนี่ยนะคะมีรถที่ฝ่าฝืนมาตรการดื่มไม่ขับ
โดนยึดไปแล้ว ห้าพันสามร้อยสิบแปด คัน
ดำเนินคดีกับผู้กระทำผิดรถจักรยานยนต์เนี่ยแสนกว่าคน
รถโดยสารสาธารณะรถยนต์ส่วนบุคคลอีกกว่า เจ็ดหมื่น คนค่ะ
นายแพทย์สุขุมกาญจนพิมายประหลัดกระทรวงสาธารณสุขได้ออกมา
กล่าวถึงกรณีที่คนที่ดื่มแล้วขับแล้วก็บุกเข้ามาภายในโรงพยาบาลนะคะ
บอกว่ากระทรวงสาธารณสุขจะดำเนินคดีตามกฎหมายให้ถึงที่สุด
เพราะว่าเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นบ่อยมาก
แต่โรงพยาบาลไม่สามารถปิดไม่ให้คนเข้าได้ค่ะ
จริงแล้วทางโรงพยาบาลนะครับก็มีการเตรียมการหนึ่งก็คือ
หนึ่งเราเป็นโรงพยาบาลเราต้องให้บริการพี่น้อง
ไม่สามารถปิดโรงพยาบาลได้ก็ไม่สามารถปิดประตูใหญ่
ปิดอะไรห้ามคนเข้ามาแต่เราก็มีห้องนะฮะ ฉุกเฉิน
เราก็มีการเน้นนะฮะในช่วงนี้ให้มีการล็อกประตูมีอะไร
แล้วก็ถ้าเกิดโรงพยาบาลที่มีการปรับปรุงแล้วก็จะมีประตูสองชั้น
ในการที่จะเข้ามาแล้วก็เพิ่ม เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนะครับ
ในการดูแลพี่น้องประชาชนนะครับที่มาใช้บริการ
คือการที่เราป้องกันอันนี้เนี่ยก็คงไม่ใช่ปกป้องเจ้าหน้าที่อย่างเดียว
อีกอย่างหนึ่งก็คือปกป้องผู้ป่วยคนไข้ที่อยู่ในโรงพยาบาล
ก็จะสังเกตว่าในช่วงนี้นี่มีการเมาสุราแล้วก็บุกเข้ามา
แต่ก็ไม่ได้บุกเข้ามาในห้องฉุกเฉินนะครับทางเราเองก็พยายามดูแลอยู่
โดยวันนี้ถือเป็นวันหยุดสงกรานวันสุดท้ายนะคะ
ประชาชนก็จะทยอยเดินทางกลับจากภูมิลำเนา ครับ
พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ก็สั่งการลงมาเลยนะคะให้ทุกภาคส่วนน้อมนำพระราชกระแส
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงห่วงใยเรื่องการสูญเสียของประชาชนจากอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลสงกรานต์
ไปร่วมกันปฏิบัติอย่างเคร่งครัดในการอำนวยความสะดวกแล้วก็ดูแลความปลอดภัยของประชาชนที่เดินทางกลับด้วย
ย้ำทุกส่วนราชการทุกพื้นที่เลยนะคะให้ประสานการทำงานร่วมกับจิตอาสาในแต่ละพื้นที่อย่างใกล้ชิดค่ะ
พลเอกประวิตรก็เป็นรองนายกที่ดูแลงานด้านจราจร คือไอ้ตัวเลขของอุบัติเหตุการเจ็บการตายช่วงการเดินทางจากปีใหม่สงกรานต์เนี่ย
ก็ไม่ได้บันทึกไว้เป็นสถิติไม่มีจังหวัดไหนอยากครองแชมป์อะไรหรอกฮะ
เพียงแต่ว่ามันต้องดูกันไว้เพื่อจะได้เอาไปปรับปรุงแก้ไขกันว่า
ถนนตรงไหนช่วงตรงไหนที่มันยังเป็นจุดเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ
หรือทำให้คนเจ็บคนตายอยู่เนี่ยอันนี้ไม่นับที่พวกเมาแล้วขับที่ไปก่อเหตุเองนะเนี่ย